เก้านาฬิกายี่สิบนาทีติดตามข่าวสารกันต่อ

ในการที่จะนำเรื่องราวในโลกโซเชียลมาตรวจสอบกัน
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดขึ้นที่ถนนบางนาตราดคุณ
ปรากฏว่าก็มีการเฉียวชนกัน
แต่เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลหาว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่

ดูเลยค่ะ ดูเลยคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ติดที่
กล้องหน้ารถของ Fortuner เห็นไหมฮะ
รถทัวร์เนี่ยเบียดซ้ายฟังเสียงหน่อย
นี่แหละครับคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้โพสต์อ้างว่าช่วงเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่ถนนบางนาตรา

โดยผู้ขับขี่อ้างว่าสาเหตุเกิดจากการหักหลบรถทัวร์คันหนึ่ง
ซึ่งวิ่งมาจากเลนขวาแล้วก็จะปาดหน้าเข้าซ้ายกระทันหัน
ทำให้ต้องหักหลบและไปเสยกับเบรีเออร์ข้างทาง
จนพลิกคว่ำนะครับนี่เสียงกรี๊ดของคนในรถนะฮะ

จึงอยากได้เบาะแสทะเบียนรถทัวร์คันที่ปาดหน้า
เพราะตอนนี้รถฟอร์จูเนอร์พังเสียหายทั้งคัน
นอกจากนี้ผู้โพสต์ยังขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่เห็นเหตุการณ์
เข้ามาช่วยยกรถหลังจากที่รถนี้พลิกคว่ำนะครับ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในหลายเว็บไซต์
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาแหละครับ
บอกว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
อาจนะ อันนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะ
ก็ฟังรับฟังรับอ่านไว้นะฮะ
อาจเกิดจากผู้ขับขี่รถฟอร์จูเนอร์เอง
จากรถทัวร์ก็ได้เปิดไฟเลี้ยว
ขอเข้าซ้ายเพื่อออกช่องทางคู่ขนาน
แต่ผู้ขับขี่กลับเหยียบคันเร่งปิดช่องให้รถทัวร์แซง
แต่เรื่องนี้เราก็ว่าไม่ได้ในช่วงนั้นของการตัดสินใจนะ
ไม่รู้รถทัวร์มาเบียดทันทีหรือเปล่า
หรือว่าเราก็อยากจะเร่งไปให้พ้นก่อน

ซึ่งระหว่างแซงอาจหันหน้าไปมองรถคู่กรณี

เมื่อรู้ตัวอีกทีก็เกือบชนรถกระบะข้างหน้าแล้ว
ก็เลยดังนั้นต้องเบรกแล้วก็ต้องหักหลบรถกระบะอีก
ถูกต้องไหม เป็นขั้นเป็นตอนนี่วิเคราะห์เป็นขั้นเป็นตอน
และทำให้รถฟอร์จูเนอร์พลิกคว่ำตามคลิปวิดีโอที่ปรากฏ
ขณะที่เสียงวิจารณ์ส่วนใหญ่มองว่าเหตุการณ์นี้
ผู้ขับขี่เลือกที่จะผ่อนคันเร่งและให้รถทัวร์แซงไปก่อน
ก็คงไม่เกิดความเสียหายร้ายแรงเช่นนี้
ขณะที่บางส่วนก็มองว่ารถทัวร์ก็ผิด
ปกติเขาให้วิ่งเลนขวาซะที่ไหน

ไม่อนุญาตให้วิ่งในเลนขวาสุดอยู่แล้ว
ดังนั้นทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปยังผู้โพสต์

แต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะครับ
แต่ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังสถานีตำรวจนคร
บาลบางพลีซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่อุบัติเหตุเนี่ยนะ
หลังทราบว่ารับแจ้งเหตุแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางไปอำนวยความสะดวกจราจรทันที
ผู้เสียหายไม่มีการระบุคู่กรณีแต่อย่างใด
เนื่องจากเป็นการเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
ซึ่งบริษัทประกันก็ได้เดินทางมาดูความเสียหายด้วย
แต่หากผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เพื่อหาข้อมูลรถทัวร์คู่กรณีทางเจ้าหน้าที่
ก็จะดำเนินการสอบสวนพยานหลักฐานตามขั้นตอนต่อไป
เขาก็ให้คนที่ได้รับชมคลิปเนี่ย
ได้ช่วยกันหาหน่อยว่า ทะเบียนของรถทัวร์รถบัสเนี่ยทะเบียนอะไร เขาก็อยากจะแจ้งความเหมือนกันแต่เรื่องนี้รอตำรวจสืบสวนสอบสวนนะฮะเพราะว่าเรื่องใครผิดใครถูกก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ อืม